วันเด็กนะคุณผู้ชมนะในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัด

เด็กเขาก็ตื่นเต้นกันคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ไปดูภาพบรรยากาศกันว่า
ในจังหวัดตรังเขาตื่นเต้นกับช่วงใกล้เทศกาลวันเด็กนี้
ยังไงกันบ้างเขาเตรียมตัวกันยังไงไปดูค่ะ
อีกไม่กี่วันแล้วนะก็จะถึงวันเด็กแล้ววันเสาร์นี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็มีการจัดจัดงานให้กับเด็กด้วย
ซึ่งเด็กก็ถือว่าเป็นเยาวชนของชาติใช่ไหม
เราก็ไปสอบถามกันมานะว่าเออจะถึงวันเด็กแล้วนะคะ
เด็กน้องหนูเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
อยากได้อะไรเป็นของขวัญกันบ้างนะคะ
อย่างที่โรงเรียนมิตรภาพที่ สามสิบเอ็ด วัดทุ่งหวัง ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง โอ้
ใกล้ถึงวันเด็กทั้งทีน้องยิ้มแย้มแจ่มใสปีนยีลาฟกันไป
สนุกสนานซ้อมขี่ยีราฟเผื่อคุณพ่อคุณแม่พาไปสวนสัตว์ไง
จะดูว่าขี่ยีราฟยังไงดีแต่จริงๆเขาไม่ขี่นะคะที่สวนสัตว์นะน้องๆนะน้อง
เขาบอกรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับเราสมัยเด็กเลย
ส่วนแต่ละคนเขาจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงแล้วก็อยากได้อะไรเป็นของขวัญนะ
อยากให้ลองไปฟังน้องเขาดูค่ะ

น้ำตกค่ะ ไว้เล่นน้ำค่ะ

ปกติไปไหน ปกติ
ปกติก็ไปที่นั่นค่ะเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เหมือนแบบ

กับเขาด้วยได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยค่ะ ของขวัญวันเด็กปีนี้อยากได้อะไรครับ

นี่เห็นไหมความฝันในวัยเด็กของแต่ละคนของขวัญที่เด็กแต่ละคนเขาอยากได้อะ
มันอาจจะเป็นสิ่งเล็กเนาะที่บางคนแบบว่าเอ๊ะทำไมน้องเขาอยากได้อะไรเล็กแต่มันคือความยิ่งใหญ่ในหัวใจเขาไง
ที่น้องบอกมารถจักรยานเนี่ยมันเป็นความฝันของเด็กในหลายคนมากกว่า
จริงใครก็อยากขี่รถจักรยาน
การได้ปั่นไปโรงเรียนนะปั่นไปกับแก๊งเพื่อนเนี่ยมันเป็นความสุขเป็นความฝ่ายฝันจริงนะคุณผู้ชม
ยังไงก็ให้น้องได้สมปรารถนาแล้วกันนะคะ
แล้วก็สำหรับที่จังหวัดตรังนะคะหลายสถานที่เขาก็มีการจัดเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าจัดสถานที่ต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาเทศบาลนครตรังเขาน้องๆเขาบอกว่าอยากจะไปกันที่นี่เพราะว่าที่นี่เขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเป็นประจำด้วย
รวมไปถึงค่ายทหารพระยารัศดานุประดิษฐ์รอสิบห้าพันสี่แน่นอนที่นั่นน่ะเขาก็จะมีการจัดแสดงอะไรคุณชนะ
อาวุธยุทโธปกรณ์ของทางทหารมี อะไร อะ รถถัง ปืนใหญ่ เครื่อง บงเครื่องบินไม่รู้มีหรือเปล่า เออเห็นไหม มีอะไรบ้าง ปืนใหญ่ เอ อ
แต่อยากให้มีอย่างหนึ่งนะเอามาให้เด็กดูหน่อย อยากเห็นนะอะไร ไม่มีอันนั้นไม่มี
อะไรคุณรู้เหรอผมจะพูดอะไรอะ ฮะคุณจะรู้เหรอว่าผมจะพูดว่าอะไรอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทหารเขาออกมาให้ดูเนี่ย คุณจะพูดว่าอะไรอะ
อะไรอะคะคุณเอาดีนะบอกมาดี มันคืออะไรคะ เดินสวนสนามไหม อ๋ออันนั้นมีอันนั้นมี
แสดงถึงความเข้มแข็งสามัคคีพร้อมเพลียงของทหาร เออไม่ได้พูดถึงเรือดำน้ำซะหน่อย อันน่าดู
รู้แล้วแหละ รู้แล้วตอนนี้คุณหมายถึงอะไร พูดไปแล้ว ไม่ได้พูดถึงเรือดำน้ำนะ อะไรนะ ไม่ได้คิดเลย ไม่ได้คิดเลย
จ้ะไม่เป็นไรใจเย็นเด็กเนี่ยเขาเป็นอนาคตของชาติ
แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหนูอยากเป็นอนาคตของพี่ได้เปล่า